เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปสวนบัวศรีไพรแหล่งขยายพันธุ์บัวเจ้าใหญ่ของประเทศไทยที่สร้างเงินล้านได้จากต้นทุนเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาท และจะพาไปพบกับเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเจ้าของธุรกิจ
สวัสดีครับ พบกับเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้นะครับ
ทรัพย์เด็ดๆและเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่ ดูก่อนรวยก่อนกับรายการ เศรษฐีป้ายแดง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่ป้อง
ครับ สาวสาวจ๊ะชอบกินหมูปิ้งกันไหม ชอบกินค่ะเอาไปเลยหมูสองตับสี่เพราะว่าชอบตับตับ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

เพราะว่ามันคือรถเข็นขายหมูปิ้งที่
ธรรมดา เพราะมันปิ้งแบบไร้ควัน และประหยัด เชื้อเพลิงนั่นเองครับสำนักวิชาการพลังงานภาคสิบกระทรวงพลังงานฮะเขาร่วมมือกับศูนย์วิจัยพลังงาน โอ้ ได้ด้วยเหรอคะ

ปีเต็มนะครับในการออกแบบและพัฒนาเตาปิ้งย่าง

เพื่อชุมชนของพวกเรา จุดเริ่มต้นนะครับคือเขาเห็นว่า
เตาหมูปิ้งเนี่ยนะฮะมันหมูหยดลงไปใส่ถาด
ดังฟูฟูฟูและควันจะฟุ้งขึ้นมาในอากาศค่ะ
นอกจากทำให้เนื้อตัวเหม็นแล้วนะครับยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
สำคัญใช่ค่ะ ถูกต้องครับและหมูที่ปิ้งนะครับ
เขาบอกว่าถ้าถูกรมควันนานเนี่ยนะครับทางการแพทย์บอกว่าจะทำให้เกิดสารเป็นมะเร็ง
อันนี้น่ากลัวก็เลยเกิดแนวคิดนี้ขึ้นมาครับ
คุณดูลักษณะของเตานะครับตัวเตาทำจากเหล็กนะฮะ
อันนี้ทีเด็ดนะครับ จะทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ด้านข้างด้วย
เพื่อใส่ถ่านทำประกบทั้งสองด้านเลย
และมีการออกแบบช่องลมนะฮะที่สามารถควบคุมความร้อนได้
ที่สำคัญนะครับเตานี้สามารถทำให้เราประหยัดถ่านได้อีกด้วย

เพราะว่าเขาใส่ฉนวนป้องกันความร้อนรอบเตา
ทำให้ความร้อนอยู่ในเตาอย่างเต็มที่
หมูก็สุกไวขึ้นแถมยังประหยัดพลังงานอีกด้วยโอ้โห

จอร์จบอกแล้วเตาปิ้งไร้ควันอันนี้นะครับ
เขาไม่ได้ทำขายครับแต่สามารถขอแปลนการสร้างเตาและควันเนี่ยนะครับ
ได้เลยสามารถเอาไปทำเองได้สร้างอาชีพได้เขาไม่ห่วงครับ
ดีมากเลยค่ะ ใครสนใจนะครับอยากได้เป็นแบบนี้นะฮะ
สามารถสอบถามได้ตามข้อมูลที่ขึ้นไว้ให้เลยครับ เนี่ย ตบมือให้เลยครับโอ้ดีเลย ดีมาก
มาถึงข่าวของเนยกันบ้างค่ะจะบอกว่าอันนี้เอาใจคุณพี่ป้องเลย
เพราะว่าชอบกินมะพร้าวทำบำรุง เอามะพร้าวมาล่ออีกแล้วนะฮะที่นี่ชอบมากเพราะว่ายิ่งร่างกาย
ยิ่งกินเนี่ยยิ่งฟิต ตุนไว้หลายลูกที่บ้านนี่เรียกเป็นโกดัง เดี๋ยวเดี๋ยวเอามะพร้าวมาเนี่ย
เฉาะเป็นเหรอคะ ใช้ฟันใช้ฟันใช้ฟัน เป็นเป็นสิพอได้ เออ เฉาะ อ๋อ อืม เฉาะเหนื่อยนะ
ใช่ช็อตมันยากคนไม่เป็นเนี่ยเห็นนะจะกินมะพร้าวได้นิ้วตัวเอง
แต่วันนี้เอาเคล็ดลับมาฝากค่ะมันจะไม่ยากอีกต่อไปค่ะ ยังไงฮะ มะพร้าวของเราแค่ดึงสลักแล้วก็กดแล้วก็ดื่มเลยค่ะ
มะพร้าวไม่ใช่ระเบิดมันสลักอะไรครับ ตุ่มนี่คือมะพร้าวจากแบรนด์โคโค่ทัมนะคะ
เขามีนวัตกรรมการดื่มน้ำมะพร้าวต่างจากที่อื่นค่ะเพราะว่าเขาใส่สละจอบมะพร้าว
ทำให้สะดวกไม่ต้องเปลืองแรงในการเฉาะมะพร้าวอีกต่อไปนะคะแล้วก็แพ็คเกจเขานะ
สามารถย่อยสลายไม่ทำให้โลกร้อนด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเจ้าของไอเดียนี้นะคะเป็นของคุณทิพรัตน์เจียมจรัสรังศรีนะคะ
เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาเล่าให้เราฟังว่าเดิมทีเนี่ยนะคะธุรกิจของเขาเนี่ยส่งออกมะพร้าวมาก่อน
ทั้งจีน อเมริกา ออสเตรเลีย แคนาดา และมีประเทศอื่นๆอีกนะคะ
ว่าการจะกินมะพร้าวเนี่ยต้องเปิดต้องเฉาะมันยุ่งยาก มากๆเลยนะคะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทางแบรนด์นะคะก็ได้คิดค้นหาวิธีอยากรู้ไหมคะว่าทำยังไง
หยิบมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะมะพร้าวโคโค่ทำของเรานะคะ
ง่ายก็คือดึงสลักสีแดงออกเลย กดลงไปบนจุกนะ กดค่ะกด
อ่าค่ะแล้วก็ลอกสติ๊กเกอร์ออก ใช่แล้วก็ใส่หลอดลงไปเลยค่ะ สติ๊กเกอร์ลอกออก
แค่นี้ก็สามารถทานมะพร้าวสดสดได้แล้วเลย นี่แหละรสชาติมะพร้าวจากลูกสดสด
สดมากจริงจริงนะคะแล้วก็ดื่มง่ายด้วย
แล้วจะบอกว่านวัตกรรมสลักฉอกมะพร้าวที่เห็นนะ
เขาเป็นเจ้าแรกที่คิดขึ้นมานะคะส่วนใครจะลอกเรียนแบบต้องบอกว่า
อย่านะคะอย่านะคะทำไมคะเพราะว่าเขาจดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตัวพลาสติกที่เป็นสละช็อกนะกับที่เป็นหลอดนะคะ
ทำจากพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้ด้วยค่ะเรียกว่าแบบทั้งอร่อยแล้วก็
ลดโลกร้อนไปเลยค่ะ กินได้เลยใช่ไหมเนี่ย พี่เนยคะน้องสงสัยว่าแล้วมะพร้าวที่เขาใช้เนี่ย
เป็นมะพร้าวพันธุ์อะไรคะเขาใช้มะพร้าวพันน้ำหอมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ซึ่งสายพันธุ์นี้นะจะมีรสชาติที่หอมหวาน
เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็สามารถปลูกได้แค่สี่จังหวัดเท่านั้นเองนะคะ
ก็คือสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมแล้วก็ราชบุรีค่ะ
มะพร้าวของเขานะคะได้รับการรับรองเป็นสินค้าออร์แกนิคด้วยค่ะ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

ด้วยทุนเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทล้มลุกคุกคลาน
จนปัจจุบันรายได้เป็นหลักล้านต่อเดือน
เขาทำได้อย่างไร ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ What?
มันไม่จริงหรอกครับที่โบราณเขาบอกไว้ว่า
ตัดบัวแล้วยังเหลือใหญ่แค่ดึงออกมา
แล้วเดินออกมาไกลใยมันก็ไม่เหลือแล้ว
วันนี้คุณผู้ชมพามาเดินดูสวนบัว
บัวที่นี่เยอะแยะมากมายที่เขาว่ากันว่า
มีเงินแค่ สี่พันห้าร้อย
สามารถสร้างรายได้จากบัวเนี่ยนะ

เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันกับเขานะครับวันนี้นัดเขาเอาไว้ด้วย พี่อาร์มยืนโม้อะไรอยู่ครับ

อยากจะรู้จริงเลยเชียวว่าดอกบัวของพี่เนี่ยนะ
แหมสร้างรายได้ให้กับพี่เป็นล้านจริงเหรอ?

ลงทุนเนี่ยสี่พันห้า

เมียพี่ให้เงินมาแค่นั้นเหรอครับ

คณะฟังตุ้งตังโอประมาณนี้ครับ
ทำไมถึงพลิกผันมาปลูกบัวล่ะครับ

ก็ส่วนที่มีอยู่ก็หมดตัว

แล้วก็เป็นหนี้ธกสอยู่ประมาณเจ็ดแสน ทำไมเราถึงเลือกที่จะปลูกบัวครับ พ่อเขาก็เห็นว่าเราไม่มีอาชีพเขา
ต้นบัวมาประมาณสักร้อยกว่าต้น แล้วเราก็มาปลูกในท้องร่อง อ่า ร้อยกว่าต้นนะ อ่า
แล้วเราก็เห็นมันว่ามันแตกหน่อที่ใบเราก็มีจุดประกายคือก็จะนำมาลงกระถาง ครับ
ก็เลยไปขอยืมเงินป้ามาสี่พันห้าเพื่อมาซื้อกระถางเจ็ดร้อยลูก
พอหลังจากนั้นมาเราก็ทำมาก็เหมือนกับมีดวงดวงเข้าตลอด
เริ่มทำให้เติบโตขึ้นมาจากเจ็ดร้อยมันก็กลายเป็น สองพัน อ่า
จาก สองพัน ก็กลายเป็น สามพัน สี่พัน โดยที่ว่า เราประหยัดที่สุด อ่า อ่า
เราต้องทวีคูณให้ของมากขึ้น
ตอนนั้นมีที่สักเท่าไหร่เอง ประมาณเริ่มเลยไม่เกินสองไร่ครับ
แล้วล่ะครับบัวที่เนี่ยมีสายพันธุ์อะไรบ้าง
บัวผันบัวเผื่อนบัววิคตอเรีย
เห็นบอกว่ามีวิธีการแล้วก็มีเคล็ดลับในการปลูกดอกบัวยังไงฮะ
ก็คือเราเลือกสีสันที่ดูจัดๆบางคนก็มาชอบอ่อนๆเรา ก็ต้องปักไปทุกทุกสีฮะ อ่า
เหรอให้ให้มัน balance กัน
ลับที่สุดยอดคือการเร่งดอกก็คือไข่ไก่ผสมน้ำขีดกับชูรส
ดอกบัวที่นี่น่าจะรสชาตินัวมากเลยนะ
วัวที่นี่ของพี่ไพรแกไม่ธรรมดานะขายต่างชาติมีประเทศไหนมาซื้อบ้าง
มาเลเซียครับลาวจีนเวียดนามสิงคโปร์
เอานับเฉพาะส่งออกไปต่างประเทศนี่สร้างรายได้ให้พี่ต่อเดือนสักเท่าไหร่

อยากจะลองปลูกอยากจะลองดูว่าปลูกต้นบัวสักต้นหนึ่งในกระถางเนี่ยมันยากไหม

เป็นดินเลนดินโครนทั่วไปนี่แหละ

พร้อมแล้วที่จะลงปลูกเนาะ

หลังจากนี้เจ็ดวัน เราก็หยอดปุ๋ยลงไป

มูลค้างคาวครับจุลินทรีย์แล้วก็ด่างทับทิมครับ
แค่นี้เองง่าย
ทุกท่านอยากจะเรียนรู้หรือปลูกไปนำกำไรกัน

เรียนรู้ประสบการณ์ด้วยตัวเราเอง
ความมนะงานที่เราชอบเนี่ยทำไปเลย

ตบมือให้กับคุณพี่ศรีพายนะเขาเป็นนักสู้ตัวจริงจริง

เขาไม่เคยท้อต่อสู้จนกลายเป็นเกษตรกรดีเด่น

แต่ว่าตอนนี้ค่ะนักสู้ทั้งหลายต้องพักแป๊บนึงค่ะ

เศรษฐีป้ายแดงของเรายังมีเรื่องราวดีๆรออยู่

โน่นก็วัวนี่ก็วัว
หันไปทางไหนก็มีแต่วัวทั้งนั้น
ไม่ใช่วัวธรรมดาซะด้วยนะครับ
เพราะนี่คือแฮปปี้คาว
วัวเปี่ยมสุกดูรอยยิ้มพวกมันสิครับ

แต่เอาเป็นว่าถ้าวัวมันยิ้มได้
วัวที่นี่ก็คงกำลังยืนยิ้มอยู่แน่ๆล่ะครับ

วัวเหล่านี้ได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ
อยู่กับทุ่งย่าสายลมแสงแดด
ไม่เคยคล่องแวะกับสารเคมีใด
ไม่ว่าจะเป็นการฉีดฮอร์โมนเร่งโต

และผู้ให้กำเนิดวัวเหล่านี้ก็คือ
ผู้ชายคนนี้นี่เองครับ
สวัสดีครับ Dairy Home ยินดีต้อนรับครับ
เฮ้ย
คุณพฤษคือผู้ริเริ่มแนวคิดการทำฟาร์มโคนมแบบออร์แกนิก

จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์นมออร์แกนิกเจ้าแรกของเมืองไทย
ที่สร้างยอดขายมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทต่อปี
รู้จักกันดีในชื่อของ
แดรี่โฮมแบรนด์นมคุณภาพระดับพรีเมียม
ตอบโจทย์คนรักสุขภาพอย่างแท้จริง
และตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณพฤษ

ที่วางขายอยู่เรียกว่าทั่วประเทศเลย
แต่ที่คิดว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้นะครับ

นมที่ไม่มีสารอื่นเจือปนอย่างนี้หรอคะ

ครับคือคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจประมาณนี้นะครับ
นมออร์แกนิคคือนมปลอดสารครับ ค่ะค่ะ
จริงแล้วคำว่าออร์แกนิคเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นเยอะนะครับ
เพราะว่ามันหมายถึงระบบการเลี้ยงโคนม
ที่จะต้องเน้นความสมดุลระหว่างธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อมนะ ดินน้ำ พืชและสัตว์ใช่ไหมครับ
แล้วก็เราจะต้องไม่เลี้ยงสัตว์เยอะเกินไป
ไม่งั้นสิ่งปฏิกูลก็จะเยอะ

คือเราดูแลตั้งแต่การเลี้ยงวัวเลย
ครับแล้วสัตว์ก็จะต้องได้ใช้ชีวิตในแบบที่สัตว์เขาควรจะเป็น
คือวัวเขาต้องได้ใช้ชีวิตแบบวัวนะ
เพราะว่าวัวเวลามันมีความสุขมันก็หลั่งสารแห่งความสุขออกมานะครับ
แล้วมันได้กินอาหารได้เดินในแปลงย่าได้เล็มย่าที่เขียวสด

มันก็ไม่มีสิ่งเจือปนไม่มีเศษสารพิษตกค้าง
คุณภาพนมนี่ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์น้องวัวด้วยนะ แน่นอนครับผม
อารมณ์ไม่ดีก็นมไม่อร่อย
เวลาพูดถึงนมออร์แกนิคนะคะทุกคนก็จะรู้สึกว่า

ทีนี้เราอยากจะรู้ว่านมออร์แกนิคค่ะกับนมที่ขายธรรมดาทั่วไปเนี่ย

มันประกอบไปด้วยสารอาหารที่สมบูรณ์กว่า

กรดไขมันที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า

ก้าสาม กรดไขมันแบบเนี้ยเรานึกว่ามีแต่ในปลาใช่ไหม ในนมก็มี ใช่ค่ะ ในนมก็มี
จะต้องเลี้ยงแบบออร์แกนิกนะครับแล้วก็วัวได้แทะเล็มหญ้าอย่างเป็นธรรมชาติด้วยนะ กระบวนการหมักย่อยในในกระเพาะวัว
เราก็แค่ต้องการจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อยากให้เกษตรกรหันมาทำออร์แกนิก
ทุกวันนี้เราขายนมผลิตนมสักเดือนประมาณสองร้อยตันเท่านั้น
สองร้อยตันนี้มีมาจากไหนบ้างคะ
จากเครือข่ายของเราครับ เครือข่าย เพราะว่านี่คือเป้าหมายของเราเลย
คือเราต้องการสร้างเครือข่ายให้เกษตรกรเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงจากแบบเดิมที่เขาทำ
ให้มาทำออร์แกนิค ตอนนี้เราเปลี่ยนมาได้สัก ยี่สิบห้า ฟาร์มแล้วนะครับ
ก็มีทั้งฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่นะครับรวมๆกันเนี่ยก็มีนมประมาณสักเนี่ยเดือนละสองร้อยตัน
ดูออร์แกนิกเลี้ยงก็ไม่ได้ง่ายนะครับใช่
ต้นทุนจะสูงกว่านมธรรมดาเยอะไหมครับ?
คนจะเชื่อว่าต้นทุนมันสูง ค่ะ
จริงต้นทุนที่สูงที่สุดในการทำนมออร์แกนิกเนี่ยนะไม่ได้อยู่ที่เงินอยู่ที่เวลา อยู่ที่ใจ

ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับเห็นบอกว่าที่คุณพฤษเนี่ย
จะว่าอย่างนั้นก็ใช่นะ ตอนเด็กเนี่ยผมได้มีโอกาสไปเที่ยวฟาร์มโคนม ที่มวกเหล็กนี่แหละ ตอนนั้นผม เกิดอะไรขึ้นครับตอนเด็ก ครับ ครับ
เรากลับบ้านไปกระติกหนึ่งปิดฝากลับไปถึงบ้าน
ก็คุณแม่ก็ไปต้มให้กิน
เรารู้สึกว่านี่มันอร่อยกว่านมที่เราเคยกินมาทั้งชีวิตเลย
ก็เลยว่าประทับใจสิ
เพราะฉะนั้นเวลาเรามาทำนมเนี่ย เราก็มีไหม
เราอยากทำออกมาให้ได้แบบนี้ ถูกถูกครับ
แต่เห็นว่าคุณพิษคือชอบขนาดที่
ไปเรียนเกี่ยวกับนมโดยตรงเลยป่ะคะ
ใช่ครับพอเราพอสิบขวบแล้วเราก็ลืมไปนะ ลืมไป ค่ะ

เราก็เลือกเรียนเกษตรเลยนะครับเรียนเกษตร

ไปที่แผนกเลี้ยงวัวเลย ใช่ หอยังไม่นอนเลย ตามความฝันเลย ค่ะ
ไปนอนอยู่หน้าคอกวัวเลย นี่ผมก็
แสดงว่าชอบมากจริงๆนะคะถึงได้เรียนสายตรงเลย
แต่เห็นว่าถ้าคนที่จะทำฟาร์มอะค่ะมันต้องแบบเหมือนมีพ่อแม่ทำฟาร์มมาก่อน
หรือไม่ก็ต้องแบบมีที่เยอะเยอะแปลงใหญ่ใหญ่ บ้านผมเนี่ยข้าราชการล้วน

ห่างเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวคือเข้าไปเรียน ค่ะ
เราจะใช้ใช้วิชาการเหล่านี้

พอเรียนที่สมใจแล้ว

มันก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสม

ใช่ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้เราเยอะมากนะ
เพราะว่าระหว่างทำงานเนี่ยเราทำงานเป็นเหมือนกับเป็นนักวิจัยด้วยนะ

คือเท่าที่ฟังมาเนี่ยเส้นทางดูเป็นสายวิชาการแล้วค่ะ
ยังดูห่างไกลกับการเป็นเจ้าของฟาร์มโคนมอยู่นะคะคุณพฤษ
มันก็มันก็มีจุดเปลี่ยนนะคนเรานะ
คิดว่าถ้าเราออกมา เราน่าจะแบบทำอะไรได้ได้อย่างใจมากกว่านะครับได้
ได้เร็วเท่าที่เราอยากจะทำนะครับ

ทุนทีนี้จะมาทำธุรกิจเนี่ยมันไม่เคยมีประสบการณ์เลย
ก็ต้องไปอยู่บริษัทบ้างสักแป๊บหนึ่งนะครับ
เพื่อที่จะไปซึมซับประสบการณ์หรือสไตล์การทำงานแบบธุรกิจบ้าง

ยังไม่นานพอที่จะเก็บเกี่ยวเพราะว่าระหว่างที่เราเริ่มทำงานบริษัทเนี่ย
เราก็เริ่มลงทุน เล็กๆของเราในในเชิงธุรกิจโดยใช้เงินเก็บนะครับ
อะลงทุนครั้งแรกทำอะไรครับผม

คือเกษตรกรเราเนี่ยส่วนใหญ่บางคนเขาที่ไม่พอไงใช่ไหมเขาก็ยังต้องซื้อฟางซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ

ปลูกไม่ขึ้นก็ไม่ต้องไปทำอะไรกินแล้ว

เพราะว่าสมัยก่อนมันยังไม่มีคนผลิตพันย่าขาด
น้ำแรงอีกเป็นปีที่แรงจัด
ปรากฏว่าเขาห้ามสูบน้ำ

ปลูกแล้วจะไม่ขึ้น พอตั้งใจปลูก แต่ว่าเราก็ฟันฝ่าฟันจนกระทั่งมันขึ้นเนาะ
เก็บเกี่ยวขายได้ขายได้ ดีมากเลย ขายดีมากเลย ดีไหม ดีมาก
เพราะว่าเกษตรกรโคนมเนี่ย หลักการที่เราจะขายของได้คือต้องให้เงินเชื่อเขา ครับ อ๋อ อืมให้เงิน เชื่อ
เอามาเลยมีเท่าไหร่ขนมาเลยเราก็ขนไปเลยขาย
เพราะเงิน เชื่อ ปลูกหญ้าเนี่ยคุณลงทุนทุนด้วยเงินสดนะ แล้วไปขายเงินเชื่อ ยิ่งขายมากคุณยิ่งตายถูกไหม
แล้วแบบนั้นคือเลิกเลยเหรอคะ?
ก็ต้องเปลี่ยนฮะแล้วก็ดูว่าอะไรเอ่ยที่มันจะมาแทนได้

จะต้องแบบผ่านประสบการณ์การทำงานที่ล้มเหลวมาก่อน

ให้ประสบการณ์อะไรกับเราบ้างคะ

พอเราเราเจ๊งสักขวดนึงเนี่ย

เรารู้ว่าจะต้องระวังตรงไหน

ผมว่าถ้าเรียนสักนิดก็จะเจ็บน้อยหน่อย

พอปิดพับโปรเจกต์ไปแล้วธุรกิจต่อไปเป็นอะไรคะ?
ก็เดินหน้าต่อนะครับยังไม่รู้ทำอะไร

เดินชนเลยยังไงคะนมเบียร์ กลายเป็นเบียร์
เราทำงานเรื่องนี้ในสายวิชาการเนี่ยเรารู้ว่าเวลาเขาต้มเบียร์เนี่ย
หลังโรงงานเบียร์มันจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องทิ้ง
ก็คือตัวข้าวม้อนที่เขาต้มแล้วเขาเรียกว่ากากเบียร์ กากเบียร์
จริงเราควรจะเรียกว่าไอ้นั่นน่ะหัวอาหารไอ้ที่เรากินเป็นกาก
แต่ไอ้ตัวที่เราเอาไปเอาจากโรงงานเบียร์มาให้วัวเนี่ย ตัวนี้สุดยอดมากครับ
โปรตีนสูง มีเยื่อใยพอประมาณ

ใยอาหารแต่เป็นใยอาหารที่ย่อยได้นะ

เดี๋ยวหนูจะไปหากินอยู่ค่ะ
แล้วก็ มันสะอาด มันฆ่าเชื้อแล้ว

ต้มแล้วเราก็เอาอันนี้ออกมาขาย
ข้อดีของการเอาเบียร์มาขายคือว่า เรารู้แล้วไงว่า cash flow มันเป็นยังไง
เราก็เลยทำเงื่อนไขการซื้อขายที่มันมันเป็นธรรมกับเรา
แล้วก็กับผู้ค้าทั้งทั้งสองฝ่ายคือ

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปขอเงินเชื่อให้มัน match กับ credit term ของเกษตรกรที่เราให้
แล้วก็รอเก็บเงินจากเกษตรกรปุ๊บกลับมาแล้วก็ไปให้เขา

ก็ถือว่ากิจการเป็นยังไงบ้างครับ

ไปได้ดีไปได้ดี ค่ะไปได้ดีเรื่อย
แต่ว่าเขาบอกว่าขายดีจนโรงงานเบียร์เอาไปทำเองเลยค่ะ เอ้า ซะงั้น
มันอย่างนี้ฮะความต้องการมันเยอะหลังเนี่ย

ก็มีคนอยากได้ด้วยเขาเห็นมันก็ขายดีนี่
มีคนอยากได้ก็ไปติดต่อโรงงาน
ทางโรงงานก็ก็ใจดีก็แบ่งแบ่งไป
พอเราก็งานเราก็เลยน้อยลง
เขาก็เลยแบบขายตรงกันไปเลย

เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่ควบคุม supply chain ตัวนี้
ก็ต้องปล่อยก็เราก็ยังขายอยู่แต่น้อยลงนะครับ
คุณพฤษก็เริ่มจะอะขายย่าก่อน

พอทั้งสองอย่างเริ่มซบเซา

มัน ไอไอตัวกากเบียร์ก็ยังไม่ได้ซบเซานะ

อาชีพโคนมเนี่ยมันมันในอนาคตเนี่ย

แล้วตอนนั้นประกอบกับเรื่องของประเทศไทยเองเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยข้อตกลงก็คือว่าเราเอาของบ้านเราเนี่ย

ขอเอานมมาขายบ้านเราไปได้ไหมภาษีสูง

อ๋อหรอค่ะ
เราก็มองว่าถ้าเราจะทำให้เกษตรกรบ้านเราอยู่ได้เนี่ย
ครับ การเอาออร์แกนิกมาใช้เนี่ย

ตอนนั้นก็เป็นแบบเหมือนกับเป็นโปรเจคย่อยนะ
การทำนมออร์แกนิกในเมืองไทยมันจะทำได้ไหมนะครับ

แล้วก็เอาไปลองทำกับเกษตรกร

เสียวเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นการทดลองอยู่ ใช่ใช่ครับ
ผลปรากฏว่ามันก็เป็นไปตามที่เราคาดนะ
คือหลังจาก หัวทิ่มมาสองเดือน

พอเดือนที่สามเขาบอกว่าพี่ไม่ต้องแล้ว

คือต้นทุนกับ กับรายได้มันเริ่ม balance กันแล้ว

แม้ว่าระบบการเลี้ยงออร์แกนิกเนี่ย

เราก็เลยเอาไปจดเป็นบริษัทเลยเอาเอาจริงแล้วนะคราวนี้
จะเอาจริงละ เราคิดว่าถ้าวิธีนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย
ถ้าเกษตรกรคนไหนที่มาทำออร์แกนิกเนี่ย ครับ ถ้าวันที่การไหลบ่าของคู่แข่งจากต่างชาติเนี่ย
มันมาเต็มที่ค่ะผมเชื่อว่าเขาจะอยู่ได้ เอาจริงจริงแล้วจุดเริ่มต้นของคุณคริสเองที่บอกเนี่ยค่ะ
ก็คือแดรี่โฮมเนี่ยไม่ได้จะต้องการที่จะทำธุรกิจที่เป็นกำไรครับ
แต่อยากทำธุรกิจเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงวัวด้วย ค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ครับ จนกระทั่งทุกวันเนี่ยมันเป็นการทำกิจการในลักษณะกิจการเพื่อสังคม
เงินทุนก้อนแรกที่เราลงไปแล้วเนี่ย เราไม่เคยเอาเงินออกมาเลย
ได้กำไรเท่าไหร่ก็ใส่กลับไปกำไรเท่าไหร่ก็ใส่กลับไป
ปัจจุบันนี้เป็นกิจการเพื่อสังคมเต็มรูปแบบนะครับ ดีมากเลยค่ะ
คุณพฤษทำทั้งหมดนี่คือเงินก็ไม่ได้กำไรก็ไม่ได้หวัง
เพราะอะไรครับ ก็ต้องบอกว่าเออตอนตอนนี้เราเราไม่ลำบากแล้ว ค่ะ
ไม่ลำบากแล้วก็พอช่วยใครได้เราก็ช่วยนะครับ
สุดยอด สุดยอดมากเลยค่ะ แล้ว จริง ๆ แล้วตอนเราทำเนี่ย
มันได้ความสุขเพิ่มขึ้นใช่ไหมผมบอกเลยว่าเกษตรกรที่อยู่กับเราเนี่ย
เขาพ้นขีดความยากจนไปแล้ว นะครับ ทุกวันนี้เนี่ย ค่ะ
ที่จะช่วย เกษตรกรโคนมนะครับ
เกี่ยวกับนมใช่ไหม Home แปลว่าบ้าน ค่ะ Home บ้าน ใช่
แปลว่ารวม ภาษาอีสาน แปลว่า รวบรวมเอาไว้ ภาษาอีสาน โฮมแปลว่า รวม
ไปแถวปากช่องต้องแวะกันหมดนะครับเพราะมีทั้งฟาร์มโคนม
มีร้านอาหารจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันครับ
เมื่อมองเห็นโรงนาแบบยุโรปสีแดงสดใสก็เป็นสัญญาณบอกว่าถึงแล้ว
ที่นี่มีฟาร์มโคนมที่ปล่อยให้วัวเดินเล็มย่าอย่างอิสระ
มีโรงงานแปรรูปนมวัวออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างมากมาย
เช่น นมสดพาสเจอร์ไรส์รสชาติต่างๆ โยเกิร์ตหลากหลายรสชาติ

ตัวนี้เป็นนมที่มีคุณสมบัติพิเศษมากกว่านมทั่วไป
ก็คือมันจะมีสารเมลาโทนินมากกว่านมทั่วๆไป
มันช่วยให้เรานอนหลับสบายขึ้นนะครับเราก็ตื่นมาอย่างมีความสุขแล้ว
เป็นงานวิจัยที่เราทำร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ
งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยเชิงลึกเพื่อที่จะหาจุลินทรีย์ชนิดหนึ่ง
ซึ่งเป็นโปรไบโอติกที่มีประสิทธิภาพในการไประงับการเจริญเติบโตของเชื้อโรคที่ทำให้ฟันผุในปาก
ผลิตเป็นนมเปรี้ยว มีรสชาติที่อร่อยนะครับ มีประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุ
ขณะเดียวกันก็ไม่ไปส่งเสริมการเจริญเติบโตของเจ้าจุลินทรีย์อันนั้นนะครับ
ที่รับรองว่าถูกปากและดีต่อใจมีเมนูอะไรให้ชิมบ้างมาดูกันเลยครับ
อย่างยกตัวอย่างเช่นเต้าหู้นมสดที่เราเรียกว่าเต้าหู้เนี่ยเพราะว่า texture หรือเนื้อสัมผัสมันเนี่ยเหมือนเต้าหู้มาก
แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันทำจากนมเพราะฉะนั้นมันคือชีสชนิดหนึ่ง
นอกจากอาหารอร่อยอร่อยที่นี่เขายังมีไอศกรีมโฮมเมดที่ทำจากนมสดแท้ๆรสชาติหวานมันเอาไว้ให้สายหวานอีกด้วยนะครับ
จากฟาร์มโคนมของเกษตรกร สู่ผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างความยั่งยืนให้แก่อาชีพเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนมอย่างแท้จริง

ให้สู้กับนมที่หลั่งไหลเข้ามาจากต่างชาติให้ได้นะฮะ จนวันนี้ครับกลายมาเป็นธุรกิจร้อยล้านแล้ว รู้สึกภูมิใจไหมฮะ ครับ ก็ภูมิใจนะครับเพราะว่ามันเริ่มจาก จากศูนย์จริงๆนะ จากไม่รู้อะไรเลยนะครับครับ ค่ะ
แล้วค่อยๆเพาะพันธุ์มันขึ้นมานะก็มีคนได้รับผลประโยชน์ตรงนี้เยอะนะครับ คือเนื่องจากเรา เป็นกิจ
หมายหลักของเราเนี่ยไม่ใช่ทำกิจการตัวเองให้มันโตใหญ่
กำไรร้อยล้านพันล้านแต่เป้าหมายเราคือทำให้ต้องการทำให้

ก็นิยมมากขึ้นค่ะ โอกาสแล้วก็ตลาดในอนาคตมีแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ สำหรับประเทศไทยนะครับ ออร์แกนิกคือโอกาส ถ้านมไทยเป็น
จริงแล้วเราก็เราควรจะเป็นครัวออร์แกนิค
ขอแค่คนไทยมีนมออร์แกนิกกินก็โอเคแล้ว

ใครก็สามารถทำได้แล้วอย่างนี้สำหรับใครที่สนใจอยากจะ
เลี้ยงโคนมแบบออร์แกนิคอย่างนี้ค่ะ
คุณพฤษเองจะให้คำแนะนำยังไงได้บ้าง
เอาเอาแบบเบื้องต้นเหมือนเมื่อยี่สิบปีนะ
ที่ผมเคยพูดกับเกษตรกรรายแรก
หยุดใช้ปุ๋ยเคมีก่อน
เพราะย่าเนี่ยมันโตได้โดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี

สองก็คือหยุดยาฆ่าแมลง ค่ะ
เวลามีเห็บหมัดมันมาตอมวัวเนี่ย อย่าเอายาฆ่าแมลงไปฉีดมัน

เราก็ไปอาบให้วัว มันก็ใช้ได้ ไปฉีดพ่น ใช้ได้
ยาปฏิชีวนะให้ใช้น้อยที่สุด

แล้วเราค่อยมาคุยกันเรื่องของ

สวัสดิภาพสัตว์ให้มันอยู่ยังไงอย่างมีความสุข
วิธีการยังไงจะทำให้คนเลี้ยงวัวมีความสุขไปด้วย
วัวมีความสุขไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

แต่เบื้องต้น คุณต้องกล้าเปลี่ยนสามอย่างนี้ ค่ะ
ครับวันนี้ครับเราได้ข้อคิดดีมากมายนะครับ
ได้เห็นการเดินทางตามความฝันของคุณพฤษนะครับ
จากวัยเด็กที่ไปเห็นน้องวัวรีดนมนะฮะ
ปัจจุบันครับกลายเป็นเจ้าของฟาร์มโคนมนะครับ
ที่วางขายไปแล้วทั่วประเทศนะครับ
และที่สำคัญนะครับเราจะได้เห็นตัวอย่างนะครับว่า

ก็สามารถทำให้เกิดกิจการขนาดใหญ่
หล่อเลี้ยงตัวเราและสังคมได้ด้วยนะครับ

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
เรามีเรื่องราวของช่องทางการทำเงิน
ที่จะช่วยให้คุณกระเป๋าตุงง่ายมาฝาก

ก็สร้างรายได้หลายหมื่นบาทต่อเดือนแล้วล่ะครับ

สิ่งที่พูดมันมันดูไม่น่าจะออกอากาศได้นะครับ

ค่ะหนอนนกนี่แหละค่ะแม่นกหนอนชนิดนี้เขานิยมมาเป็น
อาหารของนกกรงหัวจุก

หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นบาทต่อเดือน

ขั้นตอนก็มีดังนี้ค่ะคุณผู้ชม
นำอาหารไก่ห้าร้อยกรัมเทลงไปในถาด
แล้วก็ใส่หนอนนกลงไปประมาณสามร้อยตัว
ใช้สำลีชุบน้ำให้ชุ่มเลยวางลงไปกลางถาด
อย่าปล่อยให้น้ำในสำลีแห้งนะคะอันนี้สำคัญมาก
แล้วก็ปิดตาข่ายมุ้งวางไว้บนชั้นสำหรับเลี้ยงเลยค่ะ
พอหนอนนกขับถ่ายออกมานะคะควรจะใช้ตะแกรงร้อน
เอาตัวหนอนออกมาแล้วก็นำไปใส่ถาดใบใหม่
แล้วก็อย่าลืมหมั่นเติมอาหารทุกหนึ่งถึงสองสัปดาห์ด้วยนะจ๊ะ

ข้อที่สองเลี้ยงได้ระยะหนึ่งหนอนนกเขาจะเข้าดักแด้ค่ะ
ดักแด้เนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวเต็มวัย
ให้แยกไปไว้ในถาดที่มีอาหารถาดละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คู่
และตัวเต็มวัยมันจะเริ่มฟิเจอร์ริ่งมันจะผสมพันธ
ตัวเมียจะวางไข่ตัวละ หนึ่งถึงสอง ฟองต่อวัน
อายุการวางไข่ก็อยู่ที่สี่สิบถึงห้าสิบวันนั่นเองจ้า

หลังจากตัวเต็มวัยวางไข่แล้วเจ็ดวัน
ให้แยกออกไปเลี้ยงในถาดอาหารใหม่
ซึ่งใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วัน

นอนจะลอกคลาบค่ะลอกคลาบออกมานะคะสิบถึงสิบสี่ครั้งหรือมีอายุเจ็ดสิบหกถึงเก้าสิบวัน
ทำการเลี้ยงขยายอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
แล้วก็ใส่ถาดอาหารใหม่ทุกหนึ่งถึงสองสัปดาห์
เพื่อให้ได้ไข่หรือหนอนที่มีขนาดใกล้เคียงกันเป็นชุดนะคะ

นำตะแกรงมาร่อนไข่ออกแล้วก็แยกใส่ถาดใหม่
รอจนกว่าหนอนนกจะโตแล้วก็นำออกไปขายได้
ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้นำไปเลี้ยงโดยให้อาหารเหมือนเดิมเลยค่ะ
เพื่อที่จะให้พ่อแม่ได้วางไข่ต่อไป
แล้วก็คัดแยกตัวที่ตายทิ้งด้วยนะคะ
ซึ่งพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเขาจะมีอายุไม่เกินสามเดือน
หลังจากนั้นมันก็จะตายหมดเลยนะคะ
และอีกเคล็ดลับที่สำคัญก็คือ
อุณหภูมิสถานที่เลี้ยงต้องไม่เกินยี่สิบแปดองศาเซลเซียสค่ะ

หนอนจะตายค่ะพี่ป้องหนอนจะตาย

อยู่ได้ค่ะยี่สิบแปดเราต้องควบคุมไงมันดูเกินมาก
เอาจริงครับผมก็เคยเห็นว่าเขาเลี้ยงหนอนกันนี่เป็นจริงเป็นจัง

ส่วนต้นทุนการเลี้ยงหนอนนกหนึ่งกิโลกรัมนะคะ

แล้วใช้เวลา แปดถึงเก้า สัปดาห์ในการผลิต

ใช่ราคาหนอนกิโลกรัมพี่ป้องคิดเป็นกิโลกรัมนะค่ะ
หรือถ้าอยากขายปลีกเขาก็ขาย
ขายปลีกเนี่ยขีดละประมาณสามสิบห้าบาท

แต่ดิฉันว่าน่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริม
หรืออยากจะได้เป็นอาชีพหลักก็ได้
เนยเลิกขายโชว์เชออะไรเนี่ย ขายหน่อ

ป้าหนอมก็อยากจะขายอยู่
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะครับ

หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เราก็เลือกเรียนเกษตรเลยนะครับเกษตรพอเข้าได้ปุ๊บก็ดีใจมากเลย ไปที่แผนกเลี้ยงวัวเลย ใช่ หอยัง ตามความฝันเลย ค่ะ
เลยไปนอนอยู่หน้าคอกวัวเลย โอ้โห นี่ผมก็
ศิษย์เก่าเกษตร เค ยู ห้าห้าสิบห้าครับ อ๋อเหรอครับอ๋อดีจัง ใกล้กันใกล้กัน